เมื่อวานนี้นะคะเป็นงานอีเวนต์แรกในรอบ ห้า เดือนของซูเปอร์สตาร์สาวน้องยาย่าอุรัสยาคุณผู้ชมนะคะค่ะ
ก็ไปเปิดพรีเซนเตอร์เกี่ยวกับแว่นตาที่นางชอบถ่ายใส่

ใช่ต้นมงต้นไม้คุณผู้ชมนะคะ

ก็เลยถามถ่ายนะคะถึงการมาเป็นพรีเซนเตอร์แว่นตาแบรนด์ระดับโลก
รวมไปถึงไวรัลฮิตนะคะกับการถ่ายรูปรีวิวต้นไม้ในบ้าน
ที่เธอบอกว่าตอนนี้มีเจ็ดสิบกว่าต้นแล้วพี่แจ๊กกะลีน
ไปกว่านั้นคุณผู้ชมคือการถ่ายรูปรีวิวมันเผา

ก่อนหน้านี้หนูไม่ได้รู้สึกว่าหนูชอบต้นไม้ เลย

แล้วเหมือนว่าเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยบ้านอยู่ไม่มีต้นไม้อะไรเลย
ไปมาเหมือนที่ทุกคนพูดอะค่ะ

จากหนึ่งต้นกลายเป็นแบบตอนนี้หนูมีเจ็ดสิบกว่าต้นนะคะ

ดีใจนะคะรู้สึกว่าต้นไม้เป็นอะไรที่แบบ
มันทำให้เรารู้สึกแฮปปี้เย็นขึ้น
อากาศในบ้านก็ดีขึ้นอะไรอย่างนี้
มีแต่คนบอกว่าเลิกถ่ายรูปกับต้นไม้ได้แล้ว
มาถ่ายกับมันสำปะหลังหรือไม่ก็ต้นยางอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่จริงๆหนูกลับบ้านแล้วก็ ที่ที่ที่ดินมันมีมันอยู่แล้ว

เขาก็ชิลอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะ
ทั้งคู่ก็ชอบต้นไม้กันมากตอนนี้

ยอมรับตำแหน่งเจ้าแม่ใบไม้ไป
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
มนะคะนี่ไงรูปต้นมงต้นไม้นะคะ

จากศูนย์ต้นแล้วคนที่ถ่ายให้ก็คือคุณแม่ของน้องยายาเอง
แล้วคือก็เป็นปรากฏการณ์ที่ยายาทำให้ราคาต้นไม้เนี่ยพุ่งขึ้นสูงมาก

ก็เลยไปรีวิวมันเผาแทนคุณผู้ชม
เพราะว่าคนบอกว่าอยากให้น้องยายาเปลี่ยนไปรีวิวแบบอื่นบ้าง
บอกว่าอยากให้ไปรีวิวที่ต้นยางบ้าง
หรือว่าทีมไร่มันสับปะหลังบ้างอะไรอย่างนี้
ก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่ายายาจะออกมารีวิวต้นอะไรกันอีกนะครับ